คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนราธิวาสนะครับ

ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตไปหนึ่งนาย
เพราะว่าคนร้ายรอบวางระเบิด
ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจู่โจม
ชุดลาดตะเวนเส้นทางของสพปะลุกาสามเมาะจังหวัดนราธิวาส
กำลังตรวจสอบเส้นทางตามปกติ
แต่คุณดูจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ระเบิดเกิดขึ้น

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ไปตรวจเส้นทาง
แล้วก็ไปกวดขันวัยรุ่นรวมตัวกันแข่งรถจักรยานบนทาง

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจู่โจม
ลาดตระเวนเส้นทางของสพปลุกาสามะ

คนร้ายไม่ทราบคนนะฮะไม่ทราบจำนวน

ใช้วิทยุสื่อสารจุดชนวนระเบิด
ที่ลอบวางไว้ริมถนนเพชรเกษมขา

ขณะที่รถยนต์ของเจ้าหน้าที่แล่นผ่าน

แรงระเบิดทำให้กระจกหน้าแตกนะครับ
ล้อหลังทั้งสองข้างยางแตกหมด

มีร่องรอยถูกสะเก็ดระเบิดเป็นรูพุน

เป็นคลิปที่สิบตำรวจเอกยุทธพงศ์นุ้ยแก้ว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม

แรงระเบิดแล้วก็สะเก็ดระเบิดเนี่ย

ของพลขับนายนี้และที่ศีรษะ

ฝืนขับรถประคองรถออกจากจุดเกิดเหตุ
เนื่องจากในรถยังมีตำรวจทั้งหมดอีกห้านาย

มีสามนายนั่งหลังได้รับบาดเจ็บนะครับ

ก็มีสิบตำรวจเอกยุทธพงศ์บาดเจ็บสาหัส

ตำรวจเอกยุทธพงศ์พยายามที่จะขับรถออกจากจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปหยุดรถอีกจุดหนึ่ง
ใช่คือที่คุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

แต่พอโดนแรงระเบิดเท่านั้นแหละกล้องหลุดแล้วมันเหวี่ยงในรถหมดเลยนะคะ

ก็อย่างที่บอกทั้งล้อแตกหมดเลย
โครนหน้าด้านซ้ายพังยับเยิน
มีระเบิดเป็นรูพุนที่ตัวถังรถ
ส่วนที่กระบะหลังมีคราบเลือดจำนวนมากตกอยู่ที่พื้นกระบะ
เพราะว่ามีนายตำรวจอีกสามนายที่รับบาดเจ็บอยู่ด้านหลังนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปยังจุดเกิดเหตุจุดที่พบรถกระบะนี้
รีบนำตัวของสิบตำรวจเอกยุทธพงศ์นุ้ยแก้ว
ฝืนขับรถไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ตำรวจทั้งห้านายที่เหลือก็ถูกส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสิบตำรวจเอกยุทธพงศ์นุ้ยแก้วเนี่ย

ส่วนตำรวจที่บาดเจ็บอีกห้านายได้แก่ร้อยตำรวจโทกูเด
ประกอบการคดีรองสารวัตรปราบปรามของสพปลุกาสามะ
ตำรวจเอกกิจวัฒน์ศรีลาย

แล้วก็สิบตำรวจตรีไซฟูเจ๊เลาะ
ทั้งสี่นายในตำแหน่งพบหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ของสพปลุกาสามเมาะอำเภอบาเจาะนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นฝีมือการกระทำของกลุ่มผู้ไม่หวังดี

ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไป
นะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตด้วยนะครับ